โอ้ย

เออขาเข้าอย่างเดียวขาออกออกไม่ได้นะพี่ปุ้ย ค่ะ

เออแล้วเข้าไปลึกด้วยนะ อีกฝั่งหนึ่งอะคุณผู้ชมฮะอีกฝั่งของเหล็กกล่องอะมันตันครับ คือ
หมาก็เลยออกไม่ได้ เออคือมันจะถอยหลังออกมาเองก็ไม่ได้นะ อ๋อ
แล้วระหว่างที่ให้การช่วยเหลือเจ้าลูกหมาตัวนี้ก็มีแม่หมาก็ยืนอยู่ใกล้ๆเลยนะให้กำลังใจหวังว่าลูกมันจะออกมาได้
เขาก็พยายามดูอยู่เออก็ไม่มีนะ
ทีแรกก็นึกว่าอ๋ออาจจะซ่อนอยู่ใต้กองเหล็กก็ได้แต่มันไม่มีครับแต่เสียงยังอยู่
เนี่ยก็ค่อยกระแทกกระแทกกับพื้นมา
แล้วบริเวณนั้นมันก็มีกองเหล็กจำนวนมากเลยนะ
เจ้าของโพสต์ก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนค่อยหา
เอามาดูทีละแท่งทีละแท่งเลยว่า
ต้นเสียงเนี่ยมันมาจากรูไหน

สุดท้ายก็มาเจอครับแล้วก็ช่วยออกมาได้
เชื่อว่าคราวนี้เจ้าลูกหมาน่าจะเข็ดไปอีกนานเลยนะฮะ